กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากบริเวณน้ำตกวังตะไคร้ ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มวลน้ำฆ่าชีวิตนักท่องเที่ยวกว่า ยี่สิบ ศพ น้ำตกวังตะไคร้
สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจใกล้กรุงเทพมหานคร ลำธารน้ำที่กว้าง ร่มรื่น มีต้นตะไคร้หางนาค หรือต้นตะไคร้น้ำขึ้นเรียงรายทั้งสองฝั่ง อันเป็นที่มาของวังตะไคร้
แก่งกลายเป็นกิจกรรมยอดนิยมดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยือน แต่ช่วงบ่าย ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ขณะที่หลายครอบครัวพาลูกหลานมาเที่ยวในวันหยุดบริเวณน้ำตกวังตะไคร้
ท่ามกลางสายฝนผู้คนนับร้อยชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่
ต่างสนุกสนานกับการลงเล่นน้ำโดยไม่มีใครรู้ว่าน้ำป่ามัจจุราชกำลังจะมาถึง
ไม่กี่ชั่วโมงสีของน้ำเริ่มส่งสัญญาณจากใสเปลี่ยนเป็นสีแดงขุ่น
และไหลแรงขึ้นเพิ่มระดับสูงขึ้นแบบไม่มีใครทันตั้งตัว
แม้เจ้าหน้าที่ต้นน้ำบริเวณเขาใหญ่แจ้งถึงเบื้องล่างว่ามีมวลน้ำป่าขนาดใหญ่
กำลังไหลตรงไปยังจุดเล่นน้ำตกขณะที่เจ้าหน้าที่เป่านกหวีดแจ้งเตือนนักท่องเที่ยว
เรียกให้ขึ้นจากน้ำแต่ณเวลานั้นไม่ทันการ
เสียงของน้ำดังกึกกล้องกลบเสียงนกหวีดโดยสิ้นเชิง
น้ำยกตัวสูงราวสามเมตร
มวลน้ำป่าก้อนใหญ่เข้าปะทะกลุ่มนักท่องเที่ยวหลายคนพยายามกระเสือกกระสนหนีตาย
ลอยคออยู่ในน้ำบางคนคว้ากิ่งไม้เกาะต้นไม้ติดอยู่บนโขดหินรอการช่วยเหลือ
ขณะนั้นน้ำพัดทุกอย่างในเวลาเพียงยี่สิบนาที
กวาดทุกอย่างราบเป็นหน้ากลอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตด้วยความยากลำบาก
เพราะต้องต่อสู้กับกระแสน้ำ
หลังน้ำลดพบศพนักท่องเที่ยว ยี่สิบเอ็ด ศพ
สูญหายสี่คนและบาดเจ็บสี่คน
เมื่อตรวจสอบหาต้นตอน้ำป่าในครั้งนั้น
พบว่ามาจากแอ่งน้ำบนเขาใหญ่ที่มีปริมาณน้ำมากหลังจากฝนตกหนัก
โศกนาฏกรรมน้ำป่าวังตะไคร้ภัยธรรมชาติ
อุทาหรณ์สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเที่ยวธรรมชาติ
แม้ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ปี ภาพแห่งความสูญเสียยังคงติดตาและย้ำเตือน
เรื่องการเตือนภัยน้ำป่าเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำซากตามมา